เทศกาลงานเจนะคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยมาทำโรงทานค่ะ
ก็ถือว่ามีโอกาสได้ทำบุญเล็กน้อยในช่วงของเทศกาลงานเจ
ใครที่ถือศีลกินเจถือศีลกินผักก็ขอให้ใช้ช่วงเวลาแบบนี้ให้ดี
ส่วนใครมาทานเจอย่าลืมพกพัชนะอุปกรณ์มาด้วย
แต่ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะแดดร้อนเพราะฉะนั้นสภาพอากาศก็ยังคงแปรปรวนอยู่
ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันโดยเฉพาะเมืองกรุงเมืองหลวงที่อาจจะมีค่าฝุ่นละออง
เริ่มอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
แต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์จะดีขึ้น
เพราะว่าฝนเริ่มตกลงมาบ้างแล้ว
ก็จะทำให้ความหนาแน่นของฝุ่นละอองหมอกควันต่างเนี่ยเบาบางลงนะคะ
ตรวจสอบกันหน่อยค่ะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะสังเกตว่าช่วงตอนกลางไปถึงตอนบนของประเทศนั้นยังคงมีฟ้าโปร่งนะคะ
คือไม่ค่อยมีเมฆมาปกคลุมมากนักโอกาสเกิดฝนน้อยหน่อยในช่วงเช้า
แต่เมื่อช่วงบ่ายบ่ายโมงเป็นต้นไปจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ
จะเริ่มมีกลุ่มของเมฆฝนปกคลุมเต็มพื้นที่นะคะ
แถบด้านตะวันตกของประเทศไล่ลงมาเรื่อยจนถึงภาคใต้
จะมีฝนตกค่อนข้างหนาแน่นหน่อยนะคะ
แต่ว่าเป็นลักษณะของฝนตกเบาตกมาเรื่อย
ภาพรวมแล้วนะคะวันนี้ขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือให้ดี
เพราะว่าช่วงกลางวันจะร้อนหน่อย
ตกบ่ายไปแล้วนี่นะคะก็จะมีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่
คาดการณ์กันไปล่วงหน้าทั้งสัปดาห์จะได้เตรียมพร้อมกัน
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน
จะมีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เช้าเนี่ยเริ่มมีหมอกบางแล้วนะคะอากาศก็จะเย็นหน่อย
ภาคกลางภาคตะวันออกก็ลักษณะของอากาศใกล้เคียงกันนะคะร้อยละสามสิบถึง

เนื่องมาจากว่ามีลมตะวันออกเชียงใต้
หอบเอาความชื้นจากอ่าวไทย
จากทางด้านทะเลจีนใต้เนี่ยนำขึ้นมาฝั่งนะคะ
ก็คือภาคตะวันออกนี่แหละทำให้มีฝนตกลงมาเบาบาง
ภาคใต้ฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยก็มีฝนตกกระจายกันไป

เช้ามีหมอกบ่ายมีฝนนะคะ
ในการป้องกันฝุ่นละอองกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้
เป็นประจำในรู้ก่อนร้อนหนาวทั้งเช้าและเย็น
ส่วนใครจะกินเจนะคะพกภาชนะไปด้วย
ถือว่าเป็นการลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันค่ะ

หอมใช่ล่ะ หิวเลยแหละตอน

อยู่ข้างบนผมวาร์ปลงมาข้างล่าง ผมว่าบรรยากาศมันเหมาะกับลำไทเก๊กอะ อากาศ เป็นไงบ้างหายใจออกไหม จริงเหรอ

มันแบบเออ ชอบ ฮะเอาไม่ได้วันหลังเดี๋ยวไปอ่านข่าวข้างบนกันดีกว่า อากาศดีอากาศดี ลม พัดมาแล้ว ชอบไหมชอบรำไทเก๊ก รำท่าไหนรำให้ดูดิ เออมา อากาศดี ลมลมเย็นเริ่มมาแล้ว ใช่ไหม
แล้วก็ไม่เห็นเรื่องของฝุ่นควันเท่าไหร่แต่ยังคงมีอยู่ บ้างบาง ๆ อุปกรณ์ตรวจคุณภาพอากาศ มันอยู่แค่ประมาณสักสามสิบสาม สามสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ดี ก็ดี อ๋อ ค่ะเมื่อกี้เขย่าอะไรคะ อ๋อ ไม่เกินนะ ไม่เกิน ค่ามาตรฐาน
คือเขาให้ไว้ประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะส่งคุณลำไทเก๊กข้างบน